หนึ่งเรื่องน่ากลัวเหมือนกันนะคะจากกรณีที่กลุ่มวัยรุ่นเขาไปรุมทำร้ายคุณหมอและคุณพยาบาลที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ย
พากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหเหตุการณ์นี้มันสะเทือนใจเหลือเกิน
ซึ่งในฐานะที่เป็นผู้พิพากษาสมทบและพี่นีโน่เองก็ได้พูดคุยกับเพื่อนอายการ
มองว่าบทลงโทษเนี่ยหนักแน่นอนและไม่ต้องรอลงอาญาทั้งนี้พี่นีโน่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอและพยาบาลที่ถูกทำร้ายในครั้งนี้ด้วยค่ะ
กรณีน้องที่ไปตีกันในโรงพยาบาลนะครับ
อันนี้มันจะไปเรียกน้องไม่ได้เพราะว่าบรรลุนิติภาวะหมดแล้ว
แต่น้องเหล่านี้ ไปสารอาญาหมดครับ
นะครับก็คือมีความผิดตามกฎหมายอยู่แล้ว
คงลดลาวาสอกกันไม่ได้ล่ะครับ

โดยเฉพาะคนที่ต่อยหมอต่อยพยาบาลนั่นเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาเขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่คู่อริคุณขอเป็นกำลังใจให้ ทั้งแพทย์และพยาบาลที่ ที่โดนโดนกระทำไปนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจสู้ๆครับถือว่าเป็นเคราะห์แล้วกัน อืม ค่ะ อืมยังไงก็ต้องได้รับบทลงโทษอย่าง แน่นอนนะคะหลายๆคนเห็นเนี่ยโอ้โหอะไรมันต้องขนาดนี้เลยเนาะคุณ เนาะ ใช่ ค่ะ
คำว่าลูกฉันเป็นคนดีเนี่ยกลืนเข้าคอไปได้เลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ดูคลิปด้วยนะคะว่าพฤติกรรมเป็นยังไงกันบ้าง

ให้แบบเต็มที่เลยนะคะคุณผู้ชมนะ